ดูน้อนตัวนี้กันหน่อย แล้วบอกผมทีไอ้น้อนตัวเนี้ยเขาเรียกว่าน้อนอะไร มา อืม
เฮ้ย ตัวอะไร มันเหมือนจิ้งจกอะแต่มันใช่ไหมทำไมหัวมันปูดๆแบบนี้คะ
นั่นน่ะสิคือในคลิปเนี่ยเขามีแคปชั่นเอาไว้ด้วยนะ ขี้เกียจยุคนี่ใส่หมวกกันเด้อ บอกว่า
เออภาษาอีสานบ้านดิฉันเลย ขี้เกียจขี้เกียจยุคนี้ใส่หมวกกันน็อกบ่หวา ใช่ไหม
เออ ประมาณนั้นอะ ก็คือจิ้งจกอะขี้เกียจคือจิ้งจก หัวหัวตุดปูดปูดอย่างนี้แปลว่าใส่หมวกกันน็อกเหรอ
หัวอะไรนะ หัวอะไรนะหัวอะไรอะ หัวปุด ปุดหัวปูดปูด คุณ พูดว่าหัวปูดปูดอะ
หัวมันปูดปูดบวมนี่แหละ เอาจริงนะดูแวบแรกอะเอาแค่หัวอย่างเดียว
เหมือนกับพวกมนุษย์ต่างดาวอะ ใช่ไหม แต่พอดูไปทั้งตัวอ้าวตายแล้ว เออตาโตไง
จิ้งจกนี่นะ เออแต่มันแปลกเนาะไอ้ลักษณะแบบนี้ก็คงเป็นความผิดปกติของมัน จกของเรา
ก็นั่นน่ะสิพูดถึงมันก็น่าสงสารนะ ไม่รู้ว่ามันจะ เออค่ะ เอาจริง มันไม่เหมือนจิ้งจกทั่วไปอะ
ยิ่งกว่าสารพันธ์สัตว์โลกในตลอดข่าวเรามีหลากหลายจริง